ที่สุวรรณภูมิแล้วก็ไปเชื่อมโยงกับเรื่องของการขายตรงต่างนานานะครับ
ล่าสุดเรารู้แล้วว่าเขาทำผิดแล้วเขามีขบวนการอย่างไรกันบ้าง
วันนี้คุณสุภาพจะมาวิเคราะห์กันต่อกับพฤติกรรมพฤติการของเขา
ว่าวิธีการหลอกลวงแบบนี้เป็นอย่างไรติดตามพร้อมกันเลยครับ
ขอบคุณครับคุณกอล์ฟครับคุณมิ้นครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สงกรานต์ไป สี่ห้า วันเปิดขึ้นมาข่าวนี้ยังเป็นข่าวร้อนอยู่ มีคนสนใจมากอยู่สื่อก็ทำไปตามข่าวอยู่
ฉะนั้นเรื่องนี้จะต้องเป็นเรื่องยาวไปอีกนานนะครับเป็นคนเป็นเรื่องที่คนอยากรู้ เมื่อสักครู่
รายการของคุณชูวิทย์ก็นำมารีลันใหม่
ก็ได้ฟังคุณชูวิทย์วิเคราะห์ในเชิงลึก

เมื่อกี้ดูข่าวไปก็รู้แล้วว่า
เขาตั้งข้อหาเพิ่มเติมกับคนที่เกี่ยวข้องยังไง

ติดคุกยาวด้วยเพราะอย่างที่คุณชูวิทย์บอกว่า
หนึ่งกรรมหนึ่งวาระแต่ละคดีช่อกงนี่เขาจะแยกออกมา
สมมุติหกคนหนึ่งโกงหนึ่งคนติดหกปี
โกงร้อยคนก็เอาร้อยคูณกันไปเถอะครับ

เอาล่ะจะติดคุกเป็นพันปีแต่ว่าติดคุกได้ห้าสิบปี

แต่ว่าในมุมของ ในมุมของส่วนราชการ
เราควรจะต้องทบทวนยังไงไม่ให้เรื่องนี้เกิดซ้ำๆซากๆ
ที่ผ่านมาก็เกิดซ้ำซาก
เรื่องที่หนึ่งที่จะต้องเสนอแนะกันก็คือว่า
รัฐบาลหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องปรับตัวครับ
ปรับตัวจากคอยตามล้างตามเช็ดแก้ปัญหา
ต้องปรับมาปรับตัวมาเป็นการเฝ้าระวัง
เรื่องพวกนี้ผิดกฎหมายทั้งนั้น
และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเหล่านี้มีตั้งไม่รู้กี่หน่วยงาน
แต่สังเกตดูเถอะครับ ต้องให้เรื่องมันเกิดให้เรื่องมันแดงขึ้นมาเสียก่อน
แต่ละหน่วยงานถึงจะมาบอกว่า ตัวเองจะต้องเข้าไปดำเนินการยังไง
แต่ว่าช่วงที่เขากำลังวางแผนหลอกลวงกันเขาโฆษณาเขาประชาสัมพันธ์ เขาบอกกันทั่วบ้านทั่วเมือง
เจ้าหน้าที่ไม่รู้เลย เจ้าหน้าที่ไม่เคยเข้าไปมีส่วนร่วมในการรับรู้ข้อมูลเลย
อันนี้ถ้าเอาใจใส่ซะหน่อยเฝ้าระวังซะหน่อยว่าเอ๊ะ เรามีหน้าที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะ
เราเป็นสคบนะอย่างนี้เข้าข่ายหลอกลวงประชาชนนี่
ตำรวจสคบก็แยกออกมาต่างหากเอ๊ะอย่างนี้เข้าข่ายหลอกลวงประชาชนนี่
หน่วยงานในกระทรวงพาณิชย์เอ๊ะอย่างนี้มันไม่ถูกต้องนะ
ถ้าเฝ้าระวังและตามดูพฤติกรรม ก็จะสามารถสกัดกั้น ไม่ปล่อยให้เรื่องมันลุกลามใหญ่โตแบบนี้
ทำได้ครับ เข้าไปเนี่ยครับในอินเทอร์เน็ตในสังคมออนไลน์ในอะไรต่ออะไรที่เขา
ที่เขาเผยแพร่เชิญชวนกันน่ะ ทำไมหน่วยราชการไม่รู้
แต่ว่า ไม่สนใจ จนกระทั่งเรื่องมันเกิดขึ้นมาเป็นข่าวใหญ่โต แต่ละแห่งถึงออกมาว่าอ๋อ
ผมมีหน้าที่ต้องทำอย่างนี้ผมจะต้องทำอย่างนี้ต่อไปจะต้องเป็นอย่างนี้
ทำไมปล่อยให้เรื่องมันเกิดก่อนทุกทีล่ะครับ ทำไมไม่มีจิตสำนึกในการเฝ้าระวังว่า
หน้าที่เราเราควรจะป้องกันเรื่องอย่างนี้ยังไง
ฉะนั้นถ้าหน่วยราชการที่เกี่ยวข้องทั้งหลาย ไม่ปรับตัว ในการเฝ้าระวัง เรื่องแบบนี้ก็เกิดขึ้นอีก
หมอหลอกหมอเรื่องท่องเที่ยวโอ้ยสารพัด แล้วถ้าไปดูเรื่องพวกนี้ถ้ารู้ซะตั้งแต่ต้นทางเนี่ยออกมาสกัดก่อน
ออกมาให้ข่าวว่าเรื่องนี้ เขากำลังเตรียมแผนจะต้มตุ๋นกัน ดูที่จะใช้อำนาจทางกฎหมายไปสกัดยังไง
อะทำไมไม่ทันแบบนั้นล่ะครับ นี่หน่วยราชการของเรา ตามล้างตามเช็ดอย่างที่ว่า อีกหน่อยหนึ่งอย่างมากก็แค่แค่เตือน แค่เตือน เวลามีเรื่องคนไปทำหน้าพัง ไปฉีดหน้าอกไปทำอะไรเสียหายหมอเขาจะออกมาเตือนว่า ให้ระวัง คลินิกเถื่อน ที่ไม่ไม่มีใบอนุญาตและก็ไม่มีหมอทำ อ้าวทำไม ทำไมกระทรวงสาธารณสุขที่เกี่ยวข้อง
ไม่รู้เหรอครับว่าเขาเปิดกันที่ไหนบ้างเขารู้ คนที่ไปทำเขายังรู้เลย เขาเชิญชวนกันทางเว็บไซต์ทางออนไลน์เยอะแยะ ถ้าเจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุขสนใจทำไม ทำไมจะไม่รู้ และทำไมจะไม่ไปดำเนินการแล้วปล่อยให้คน ถูกหลอกถูกลวง เสียหาย
ธิบดีก็ออกมาเตือน ว่าให้ระวัง มันเป็นไปไม่ได้หรอก
ที่จะทำไปหาคลินิกแล้วทำให้ทำให้ตัวสูงขึ้นอย่าไปเชื่อ
ก็ได้แค่เตือนเอาแล้วทำไม ทำไมไม่บุกไปที่คลินิกแห่งนี้
ไปดำเนินการกับเขาล่ะว่านี่ คุณโฆษณาแบบนี้
หลอกลวงประชาชนผิดพรบด้วยพรบที่ออกมาใหม่ไม่กี่วัน
เนี่ยพรบสถานพยาบาลเนี่ยโอ้ยโทษหนักนะ ทั้งจับ ทั้งจำทั้งปรับ แพงด้วย
แต่ว่าอย่างมากก็ได้แค่เตือน แล้วคนที่ไม่ได้อ่านหนังสือพิมพ์
ไม่ได้ดูทีวีเขาไม่ฟังคำเตือน เขาก็เชื่อ เห็นไหมฮะ
นี่คือหน่วยราชการของเราที่ ที่ไม่ปรับตัวในการเฝ้าระวัง ตามล้างตามเช็ด
และจะเป็นไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ได้ยังไง ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ราชการจะต้อง ต้องคอยระวังตัวเฝ้าระวังด้วย
เรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองฐานข้อมูล ฐานข้อมูลเนี่ย
ถ้าเรามีข้อมูลที่เชื่อมกันดีเนี่ย มันจะป้องกันการหลอกลวงได้เยอะ
ไอ้ทอมโชกุลเนี่ยเปลี่ยนชื่อห้าหกครั้ง ไปก่อคดีทีนึงเปลี่ยนชื่อทีนึง
ก่อคดีทีนึงมีหมายจับเปลี่ยนชื่อทีนึง ก็ไม่รู้ ก็ไม่รู้
เขาบอกว่าเขาไปเปลี่ยนชื่อเพื่อสิริมงคลเอ้าก็ไม่รู้
ถ้าเปลี่ยนชื่อแล้วมีข้อมูลหลักฐานเนี่ยนะ ไม่มีทางหรอกครับที่จะไปก่อคดีได้
สมมุติแต่ก่อนชื่ออะไรก็ได้เอาชื่อโลกัน นายโลกันจะไปเปลี่ยนชื่อเป็นนายอัปรี
สมมุติอย่างนี้นะ พอกดชื่อนายโลกันเฮ้ยนายโลกันนี่ มาเปลี่ยนชื่อไม่ได้นะ
คุณมีคดีติดตัวนะ คุณคุณจะมาเปลี่ยนเป็นนายอัปรีเขาไม่ยอม
เพราะข้อมูลที่บอกไว้ว่านายโลกันเนี่ยมีคดีติดตัวที่ไหนมันจะโผล่ขึ้นมา
แล้ว เจ้าหน้าที่ทะเบียนราษฎร์นั่นแหละ แจ้งตำรวจได้เลยเจอแล้วผู้ต้องหากำลังมาขอเปลี่ยนชื่อ
เปลี่ยนชื่อจากนายอัปรีสักพักหนึ่งอยากจะเปลี่ยนชื่อเป็นนายจังไรต่อ
แล้วจะมาขอชื่อเป็นนายเปลี่ยนเป็นนายจังไรได้ไหม
ไม่ได้เพราะว่าคุณมีคดี
คำถามก็คือว่า ถ้ามันมีข้อมูลแบบนี้ ป้อนอยู่ในระบบคอมพิวเตอร์
ระหว่างข้อมูลกองอาชญากรรมตำรวจ ใส่เข้าไปในคอมพิวเตอร์ของกระทรวงมหาดไทยฝ่ายทะเบียนราษฎร์
ใครจะไปเปลี่ยนชื่อยังไงปั๊บกดดูชื่อเก่า
คุณมีคดีติดตัวหรือเปล่า
ถ้ามีคดีติดตัวกระซิบตำรวจ
อย่าลืมนะ ที่ว่าการอำเภอกับตำรวจมันอยู่ใกล้กันนิดเดียว
มีใครมาเปลี่ยนชื่อมีคดีติดตัว
ตำรวจก็มาตะครุบตัวไปดำเนินคดี
ใครมันจะไปกล้าเปลี่ยนชื่อ ถ้าหนีคดี
แล้วถ้าไม่กล้าเปลี่ยนชื่อหนีคดี
คดีเก่ายังอยู่ คุณไปทำอะไรไม่ได้หรอกครับ
อันนี้มันเปิดช่องทางให้คนเปลี่ยนชื่อ
แล้วเดี๋ยวนี้เปลี่ยนชื่อก็ง่าย
คนคนหนึ่งเปลี่ยนเช้าทีหนึ่งเย็นทีหนึ่งเป็นไปได้ยังไง
ทอมโชกุลเนี่ยล่ะท่านไปดูสิ เปลี่ยน
ถ้าระบบข้อมูลระหว่างสำนักงานทะเบียนราช
กับระบบข้อมูลของ ตำรวจ

โดยซอฟต์แวร์ที่ผลิตทำขึ้นมาเนี่ย มันจะเปลี่ยนชื่ออย่างนี้ได้เหรอ
คนจะหนีคดีอย่างนี้ได้เหรอ ไม่ได้หรอกครับ
ถามว่า ซอฟต์แวร์แบบนี้ทำได้ไหมทำได้ แต่ราชการ ไม่คิดทำ
ถึงทำได้ผมว่าข้าราชการก็ทำไม่เป็น ทำไม่เป็นต้องไปจ้างเอาซอสมา
เดี๋ยวนี้มันมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้ตั้งเยอะแยะที่เขามีความชำนิชำนาญ
ทำไมหน่วยราชการไม่ ไม่หยิบข้อมูลมาใช้ล่ะครับ
เราอุตส่าห์มีข้อมูลอะไรกระทรวงไอซีทีเนี่ย บอกเปลี่ยนชื่อเป็นกระทรวงดิจิตอล
มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ดูเหมือนว่าทันสมัย รู้เท่าทัน
มีข้อมูลตรงไหนกดจึ๊กจักจึ๊กจักรู้หมด เอาแล้วทำไม
ทำไมสำนักงานทะเบียนราษฎร์ ของกระทรวงมหาดไทย ไม่มีข้อมูลเชื่อมอะไรเลย
ว่าใครก่อคดีไว้บ้างยังไงแล้วปล่อยให้เขาเปลี่ยนชื่อ
อ้างว่าเป็นสิทธิเสรีภาพ เขาต้องการจะเป็นมงคลกับชีวิตเขา
แล้วก็ให้เขาเปลี่ยนชื่อแล้วก็ไปก่อคดีได้อีก
เห็นหรือยังล่ะครับว่า ถ้าหน่วยราชการทำงานกระฉับกระเฉง
หนึ่งคอยเฝ้าระวัง ไม่ใช่คอยตามล้างตามเช็ด
เรื่องแบบนี้มันเกิดไม่ได้ สองถ้าระบบราชการมีข้อมูล
มีข้อมูลมีซอฟต์แวร์ที่เชื่อมกันได้ ระหว่างหน่วยงานราชการด้วยกัน
ข้อมูลพวกนี้ มันจะปรากฏ และไม่มีเปลี่ยนชื่อหนีคดีหรอกครับ
ฝรั่งเนี่ยเขาไม่ค่อยเปลี่ยนชื่อกันแต่ถ้าเขาเปลี่ยนชื่อ
ผมเชื่อว่าทันทีที่กดชื่อเข้าไปเนี่ยโอ้ยมันจะขึ้นมาเป็นหางว่าวเลย
ว่านายคนนี้มีประวัติมายังไงยังไงอยู่ในนั้นหมด อยู่ในนั้นหมด
เราเนี่ยจัดซื้อระบบคอมพิวเตอร์มาแต่ละหน่วยงานเนี่ยไม่ใช่ถูกนะครับ
แต่เราใช้กันไม่เป็น เราหาประโยชน์จากความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีไม่ได้
เราก็ก็วนกันอยู่อย่างนี้ครับนี่คือขีดเส้นใต้ของวันนี้
สองเรื่องที่ผมคิดว่าถ้า ราชการไม่ปรับตัว อย่าไปคิดเป็นไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ เลยครับ
เพราะว่าแน่นอนมันไม่จบแค่เรื่องสองเรื่องนี้แน่นอน
ยังมีโกงกันอีก ครับคนเดี๋ยวนี้อยากรวยเร็วหวังรวยทางรัฐ
ทำงานไปวันวันหนึ่งเนี่ยมันรวยช้าใครมาหลอกอะไรก็ตะครุบก่อน
เนี่ยจ่าย เก้าพันเจ็ดร้อย ได้คอมมิชชั่น สามหมื่น ไปได้ทัวร์ด้วยสุดท้ายไม่ได้อะไรเลย ใช่